คุณผู้ชมในยุคที่โลกโซเชียลเข้ามามีบทบาทในชีวิตในโลกของเรามากขึ้น
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่ามันมีบทบาทมากซะจนเราเราลืมพวกแบบ
จิตสำนึกลืมความถูกต้องลืมกฎหมายอะไรไปหมดแล้วหรือเปล่า
มีผู้ชายคนหนึ่งเขามีฉายาว่าสไนเปอร์ภูทร
เขาโพสต์คลิปคลิปหนึ่งนะคะเป็นคลิปที่เขาใช้เหมือนเป็นปืนยาวอะ
ไปส่องยิงนกเป็ดผี
มันเป็นคลิปที่มาจากกล้องของปืนเขาอะนะ
ใช่นี่คือเล็งจากกล้องปืนเลยเนี่ยเล็งเลือกเลยแล้วก็ยิงขึ้น
ที่ใช้ชื่อว่าเอกชัยทองนุ่ม
แพร่ครั้งแรกบ่ายโมงของวันที่สองธันวาคมค่ะ
นี่เคลียร์ทุกกรณีดราม่า

ฝากถึงคนที่เอาคลิปผมไปลงเพจอื่น
เหรียญมีสองด้านเสมออย่ามองด้านเดียว

สำนักงานสนับสนุนการป้องกันและปราบรามที่หนึ่งภาคกลาง

ก็ร่วมกับตำรวจสพพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี
เชิญตัวนายเอกชัยทองนุ่ม
หรือนายเอกวัยสามสิบเอ็ดปีคนนี้

เหรียญมีสองด้านใช่ไหมมาคุยกัน
นายเอกยอมรับว่าเขาเป็นคนโพสต์ภาพนี้

แล้วก็สมัครใจพาเจ้าหน้าที่ทั้งคณะเลยนะ
ไปตรวจสอบแล้วก็ชี้จุดเกิดเหตุสองจุด

จุดแรกเขาไปล่ามาตอนวันที่แปดพฤศจิกายน
ที่ชายคลองบ้านรางหวายอำเภอพนมทวน

ยิงนกเขาไฟไปสามตัว

จุดที่สองวันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายน
บริเวณบ่อกุ้งบ้านรางหวายเหมือนกัน
เอาปืนยาวกระบอกเดิมจุดสองสองติดกล้อง
ยิงนกกาน้ำเล็กหรือนกเป็ดผี

แต่ณวันนี้เขาต้องรู้แล้วว่านกเป็ดผีนี้
เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะคะ
เขายิงไปหนึ่งตัวแล้วเอาไปกินเป็นอาหาร
พนักงานสอบสวนหลังจากตรวจสอบที่เกิดเหตุทั้งหมดแล้ว
ก็แจ้งข้อกล่าวหาให้เขารู้ไว้ว่า
นายเอกชัยมีความผิดตามพระราชบัญญัติสงวน

ในข้อหาล่าสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ
ถามนายเอกว่าโพสต์ทำไมอะ
ทำไมต้องโพสต์คลิปนี้ในการยิงนกตายอะไรเนี่ย
บอกว่าเขาอยากได้ยอดไลค์และยอดแชร์

ดังสมใจกันไปนะฮะเป็นการ
ไม่ได้เรียกยอดไลค์ครับเรียกเจ้าหน้าที่บ้านเมืองนะฮะมีคุณ